แต่ว่าต้องฟังเรื่องนี้จนจบนะคุณผู้ชม
เพราะว่าข้อมูลเนี่ยยังไม่ตรงกัน อ่า
ผัวเมียคู่นี้เลิกรากันไป
ปรากฏว่าแน่คือมาเจอกัน
แล้วมันก็เลยเกิดความเสียหายขึ้นที่รถสองคัน
คันหนึ่งสีดำสภาพกระจกเห็นไหมฮะ

ด้านหลังเป็นรูโบด้านข้างนี่ก็หายไปแถบหนึ่ง

อีกคันหนึ่งจะเป็นสีบรอนซ์ทองครับ
คือรถสองคันเนี่ยสภาพกระจกรถเนี่ยแตกพอกัน
คุณดูฮะขึ้นภาพวินโดว์เทียบเลยก็ได้ครับ

คันหนึ่งเป็นของฝ่ายหญิงอีกคันหนึ่งเป็นของฝ่ายชายครับ
เอ๊ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆ

คือตอนนี้เนี่ยข้อมูลเนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับว่า
ตกลงแล้วใครเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
ผัวเมียคู่นี้เลิกรากันไปแล้ว
ฝ่ายหญิงเนี่ยบอกว่าโอ้โหผู้ชายเนี่ยติดยาชอบทำร้ายเมีย
ก็เลยเลิกเธอมีลูกนะฮะ
แล้วพอปรากฏว่ามาเจอเจอกันเลยทะเลาะกัน
ฝ่ายชายก็เลยทุบทำลายรถเธอ
แล้วก็เอาเสียมมาตีหัวฝ่ายหญิง อดีตเมียจนเลือดอาบโอ้โฮ
ค่ะ นี่นะฮะตำรวจก็ไปตรวจสอบ
ในขณะที่ก็มีคำถามอ้าวเอ๊ะแล้วทำไมฝ่ายชายรถเขาเนี่ย
สีบรอนทองนี่รถฝ่ายชายนะ นี่นะฮะ ค่ะ
สีดำเนี่ยเป็นรถของฝ่ายหญิง

เขาบอกว่าฝ่ายหญิงก็ต้องป้องกันตัวไง
คุณผู้ชมครับตำรวจสภพระนครศรีอยุธยา
ผมว่าตอนนี้กำลังกุมขมับไม่ต่างกับคุณผู้ชมและเราสองคนเหมือนกัน
รับแจ้งว่ามีปัญหาผัวเมียทะเลาะกัน
ตอนแรกก็คิดว่าโอ้เรื่องในครอบครัวคงไม่รุนแรงมั้ง
แต่พอไปดูสภาพ รถกระจกแตกสองคันแล้วมีคนเจ็บเลือดอาบด้วย
ที่เจอเจอคนเจ็บนี่เจอแต่ฝ่ายหญิงนะฮะ ค่ะ
แต่ฝ่ายชายนี่ไม่อยู่จุดเกิดเหตุแล้วไม่รู้ไปไหน
อ้าว เหตุการณ์นี้ผู้หญิงเนี่ยคนที่บาดเจ็บ
ทางฝั่งน้องสาวคนเจ็บบอกว่า
พี่สาวฉันกับอดีตพี่เขยเนี่ยอยู่กินกันมาสองปีแล้วมีลูกหนึ่งคน
ตอนนี้เลิกกันแล้วเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยติดยา
ติดยาไม่พอชอบทำร้ายพี่สาว
เลี้ยงพี่ด้วยลำแข้งตลอดเลยแล้วมีปัญหาเรื่องชู้สาวด้วย

แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมรถกระจกแตก
แล้วทำไมพี่เขาเลือดอาบขนาดนั้น
พี่สาวฉันเนี่ยขับรถมาพร้อมกับลูก
แล้วมาเจออดีตพี่เขยก็คือเจอผัวเก่า
อยู่บ้านเพื่อน แล้วคุยไปคุยมาทะเลาะกัน อืม
พอทะเลาะเสร็จปั๊บฝ่ายชายเอาค้อน
หลักฐานเป็นค้อนครับที่ตกอยู่ตรงกระจก
เอาค้อนด้ามนั้นมาทุบกระจกรถของพี่สาว
ค้อนอันนี้ฮะ และจะเห็นว่ามีคราบเลือดอยู่ที่ด้ามจับด้วย
เกือบหักนะคุณขวัญคุณผู้ชมดูสิครับเนี่ยเห็นไหม
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยเอาเสียมมาตีหัวพี่สาวฉัน
จนเลือดตกยางออก

พ่อแม่ของฝ่ายหญิงก็บอกตรงกัน
เคยเห็นกับตาด้วยนะว่าฝ่ายชายเนี่ยทำร้ายลูกฉัน
แล้วก็ติดยาลองฟังฮะ
ก็เกี่ยวเรื่องผู้หญิงด้วยมันไป มีเมียมีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ครั้งนี้เลิกเลิกแล้ว
แต่มันยังไม่ยอมเลิกลามันแบบจะผัวพันอยู่อย่างนี้

แย่เลย แย่เลยนิสัยนี่แย่เลย
มามาฟันเอาศอกฟันหัวนี่ก็พยายามฆ่า ใช่ครับ.
พ่อแม่ฝ่ายหญิงบอกขอเอาผิดถึงที่สุด

เล่าแบบหนังคนละม้วนเลยคุณขวัญคุณผู้ชม
เขาบอกว่าคือก่อนเกิดเรื่องเนี่ย
ผู้ชายเนี่ยขับรถเก๋งมาพร้อมกับน้องผู้หญิงอายุ สิบเจ็ด

เสร็จปั๊บเนี่ยก็เลยเอาไม้ไปทุบรถของฝ่ายชายคือสีบรอนทองก่อน
ผู้ชายก็เลยโมโหอามาทุบทำไมอะ
ก็เลยเอาค้อนไปทุบคืนในรถของผู้หญิง
แล้วคว้าเสียมไปฟาดหัวเอาแบบนั้นก่อเหตุเสร็จ
ตอนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปกับกิ๊ก
นี่นะฮะ คือหนังคนละม้วนเลยนะ จุดเริ่มต้นสาเหตุของเหตุการณ์
ตำรวจขอตรวจสอบพยานหลักฐานวงจรปิดทั้งหมด
ก่อนที่จะแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดี
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
ตกลงว่าเอ๊ะเป็นเพราะยาเสพติดแล้วรุนแรง
หรือเป็นเพราะว่าผู้หญิงหึงยังไม่แน่ใจ